ก็หลายครั้งหลายหนเขาก็มีเรื่องทำนองแบบนี้นะครับ
แต่ว่าหลายครั้งหลายหนก็จะมีเรื่องของ
ภรรยาหรือว่าแฟนสาว

ที่เข้ามาในการช่วยเหลือดูแลคดีให้กำลังใจด้วย
คราวนี้คุณการที่เป็นอดีตภรรยาเลิกกันไปแล้ว

เข้ามาดูแลมาให้กำลังใจมาดูขดงคดีอะไรด้วย

ใช่ค่ะก็มีลักษณะของข้อความ
ที่คุณการคุยกับคุณเสกข้อความทางไลน์

ให้กำลังใจนะยังไงก็เป็นพ่อของลูก
แต่ชาวเน็ตก็ไปตำหนิคุณการเหมือนกัน
ไหนบอกว่าตัดญาติขาดมิตรกับเขาแล้วไง
ใช่เพราะว่าตอนเลิกกันก็เป็นข่าวเป็นคราวไม่ดีสักเท่าไหร่
ยุ่งกับเขาทำไมอีกเขาก็มีแฟนใหม่แล้ว
อะไรอย่างนี้คุณการก็ต้องออกมาชี้แจง
บอกว่าเขาทำในฐานะที่คุณเสกเนี่ยเป็นเพื่อน

ก็คือข้อความนี้แหละค่ะทางไลน์ที่มีการคุยกัน
แล้วถ้าเขาไม่ช่วยใครจะช่วย

เงินประกันตัวนี้ตั้งสองแสนอย่างนี้
แม้ว่าสารจะให้ที่แสนห้านะครับก็

เอาคนปัจจุบันก่อนนะครับท่านผู้ชมครับ
ที่เราเห็นปรากฏในข่าวนี้ก็คือ
อีฟอภิษยาพัฒนวรทรัพย์นะครับ
ซึ่งเป็นแฟนสาวคนปัจจุบันนะครับ
ในช่วงเวลาที่เสกถูกจับกลุ่มตัว
เธอก็อยู่ด้วยนะครับ

ก็มีสีหน้าที่เคร่งเครียดอยู่พอสมควรอยู่เหมือนกันนะครับ
แต่ก็ไม่ได้ให้ข่าวอะไรกับสื่อมวลชนมากนัก
ขณะที่อดีตภรรยาการวิพากร
เมื่อวานนี้ก็รีบตามมาที่สนคณะยาว
หลังจากทราบว่าเสกถูกควบคุมตัวได้แล้วนะครับ
และช่วงบ่ายวันนี้ตอนที่เสกได้ประกันตัว
เธอก็รีบมารอนะครับ
ก็ได้เจอกันในช่วงเวลาสั้นนะครับ
ตามข่าวก็คือมีการให้กำลังใจด้วยการหอมแก้มกันด้วย
อืม ว่าตอนนี้เขาต้องไปสอนอก่อนแล้วก็
เดี๋ยวก็ตำรวจพาไปส่งที่นครวันนี้เลย
ประกันเสร็จแล้ว
สองแสนค่ะ
ไม่รู้อะเพราะว่าทางทนายจัดการพี่ก็ยังไม่ได้คุยอะไร
ก็คือนัดกันไว้อยู่แล้วว่าจะมาประกันตัวแต่ว่า
พอดีมีคนมาประกันก็มาประกันแล้วการโทรไปหาเซ

กังวลก็เป็นห่วงนะเพราะว่า สงสารลูกเฉยอะค่ะว่าแบบ
แต่ก็อยากให้เขาบำบัดนะคะเพราะว่าอยากให้เขาเป็นคนปกติ
การไม่รู้ค่ะเพราะว่าการแยกมาจากเขาสามปีกว่าแล้ว

มีมีปืนของมีทะเบียนสองกระบอก
ตอนที่ที่กลับมาครั้งใหม่ใช่ป่ะคะไม่เห็นเลย
ไม่เคยเห็นเลยเพราะว่าอาจจะเสพหรือไม่เสพเราไม่รู้
แต่ว่าคือเราไม่เห็นกับตาก็พูดไม่ได้
ก็เขาก็บอกว่าไม่ต้องเป็นห่วงอะไรอย่างนี้
เดี๋ยวมีคนดูแลอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบกลัวเราห่วง
เราไม่ได้นอนไงให้กลับไปนอน
ก็เมื่อกี้เจอแป๊บเดียวพูดอะไรก็ไม่ได้ไง
ก็คงต้องบำบัดนะคะเพราะว่าถ้าอาจจะตามไปที่นครแล้วก็คงต้องบำบัดนะคะ
แต่ไม่รู้จะเขาเอาบำบัดที่นี่หรือเปล่า
หรือว่าบำบัดที่นู่นไม่รู้อะ

แต่วันนี้เขาจะไปนครเลย

ถ้าเกิดเสกโลโซกลับมายุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอีกจริงเนี่ย
ยังไม่ได้แจ้งว่ามันม่วงจากอะไรเนี่ยนะฮะจะต้องบำบัดไหมนะครับ
ในเฟซบุ๊คส่วนตัวของการวิพากร
ก็ระอุพอกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับเสกโลโซนะฮะ
อันนี้ต้องยอมรับว่าผู้คนสนใจแล้วมีข่าวสารอยู่ตลอดเวลาหลังจากเลิกลากันไป

ได้โพสต์ข้อความแสดงความเป็นห่วงเป็นใย
อยากให้สามีกลับตัวไปเป็นคนเดิมเหมือนเมื่อยี่สิบปีก่อน
แม้จะรู้ว่าตอนนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกัน
ตัดกันไม่ขาดสักทีนะครับ
โดยอดีตสามีส่งข้อความมาขอบใจนะครับเธอก็ตอบกลับไปว่าไม่เป็นไร
ลูกทั้งสามให้มากทำอะไรให้นึกถึงพวกเขาเยอะ
ซึ่งเสกโลโซก็ตอบกลับมาว่าให้นอนพักผ่อน Happy New Year
แล้วก็ทิ้งท้ายแบบติดตลกว่าเดี๋ยวไปคุยกับตำรวจแป๊บ
คุณการก็ส่งข้อความกลับไปว่าจะไม่ยอมให้เสกติดคุก
เพราะหมายถึงความเสียใจของเด็กถ้าเสกมีความสุขเธอก็ยินดี
ถ้าวันไหนไม่มีใครให้นึกถึงพวกเราทั้งสี่คน